ช่วงนี้จะเห็นว่าบรรดานักการเมืองหลายคนหลายพรรค
ลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมใช่ไหมครับ

เพราะว่าอะไรจับตาให้ดีสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ
หากว่าสัปดาห์หน้าความเคลื่อนไหวทุกอย่างของพรรคการเมือง

เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ของพักไทยสร้างไทยที่ไปมอบข้าวสาร
หมู่บ้านเอื้ออาทรบางเขนในเขตสายไหม
และการไปแจกถุงยางชีพที่เขตสวนหลวง
ของแกนนำพรรคพลังประชารัฐ
อาจจะมีคำถามไปถึงกกต.ครับว่า

หลังจากกรกตประกาศเตือนว่าผู้ที่สมัครและพรรคการเมือง
ให้ระวังทำผิดกฎหมายเนื่องจากกฎหมายเลือกตั้งสสฉบับใหม่
ขยายกรอบเวลาห้ามทำการใดๆในลักษณะจูงใจ

ภายในกรอบเวลาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบอายุของสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งหมายถึงเริ่มจับผิดกันตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เป็นต้นไป
ส่วนกิจกรรมของนักการเมืองและพรรคการเมือง
ก็ต้องรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วยครับ

เรื่องนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยและก็พรรคไทยสร้างไทย

แต่ขอให้กกตจับตาทุกพรรคการเมืองอย่างเท่าเทียมกันด้วย

บริสุทธิ์ยุติธรรมมากขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
แต่การดูแลประชาชนโดยที่สสไม่สามารถไปดูแลหกเดือน
หรือผู้สมัครหรือคนที่จะลงเลือกตั้งไม่สามารถไปดูแลเนี่ย

จะเป็นความลำบากยากเข็ญของพี่น้องประชาชนครับ
ในขณะที่นายชัยวุฒิครับรัฐมนตรี
ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าการแจกของส่วนใหญ่
เป็นเรื่องของหน่วยราชการแล้วพลเอกประวิตร

เดิมก็ท่านก็เป็นรองนายกเนี่ยหารือกับบิ๊กป๊อกแล้ว
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับรัฐมนตรีมหาดไทย
ก็สั่งการไปที่ผู้ว่าในพื้นที่ต่างๆจัดหาถุงยังชีพ
หาเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชน
เชื่อว่านักการเมืองและสสต้องระวังเรื่องนี้กันอยู่แล้ว

คือเมื่อวานเนี่ยก็มีภาพของลุงป้อม
ลุงป้อมเนี่ยลงพื้นที่หนองบัวลำพูไปที่อีสานครับ
แต่ผิดหูผิดตาดูกางเกงครับ สวมยีนฮะ ใช่
เขาบอกว่าเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
ดังนั้นเรียกพี่เรียกลุงป้อมไม่ได้ เขาบอกเท่มาก

ให้เรียกว่าพี่ป้อมท่าทางกระฉับกระเฉง
มีเรี่ยวมีแรงเดินเหินคล่องเลย
กุนซือที่ปรับลุคปรับสไตล์ให้กับพี่ป้อมประวิตร
คือคนนี้ฮะ บิ๊กแป๊ะ
จำหน้าเขาได้ไหมครับลองดูหน้าบิ๊กแป๊ะหน่อยค่ะ
สมัยท่านเป็นผบตรอดีตผบตรครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
มาทำงานให้กับพรรคพลังประชารัฐสักพักหนึ่งแล้ว
ก็เห็นว่าเตรียมเปิดตัวรับตำแหน่งสำคัญในพรรคเร็วๆนี้ด้วยนะฮะ
นี่แหละกุญสือให้พี่ป้อมใส่ยีน
ค่ะ เห็นบอกว่ากำลังได้รับการผลักดันจากพี่ป้อมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับอีก